ติดตามตื่นฟื้นฝันกับผมทัศนัยโค้ทองครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อายุเนี่ยนะฮะไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่าด่านต่อไปที่รัฐบาลชุดนี้โดยแกนนำของ
พลเอกประยุทธ์นั้นจะต้องผ่านไปให้ได้ก่อนก็คือการเลือกตั้งครั้งใหม่ครับที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเนี่ยนะครับสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะครบเทอมเนี่ยยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นหมายความว่าต้องเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นถ้าอายุของสส

มีการย้ายพรรคมีการตั้งพรรคใหม่มีการยุบรวมสองพรรคใหญ่เป็นพรรคเดียวกันเพื่อสู้ศึกการเลือกตั้งแต่มันมีคำถามนะครับว่ารัฐบาลใหม่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้หรือไม่แล้วนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใครใครเป็นแคนดิเดตแต่สิ่งสำคัญคือเรื่องของเศรษฐกิจและเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนอันนี้สังคมและประชาชนต้องการคำ

นี้อย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะมีรัฐบาลไหนหรือว่าจะมีการเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งอย่างไรเนี่ยก็ยังอยากให้ทางภาครัฐทุกรัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ทำแบบต่อเนื่องนะครับเพราะว่าความต่อเนื่องมีความสำคัญมาก คือการที่เราแก้ที่ต้นเหตุ แล้วก็แก้แบบจริงจังเนี่ยมันจะช่วยปลดล็อก แล้วก็จะช่วยทำให้ความสามารถ
ประเทศกลับมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัวนี้เป็นหัวใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ มีความผันผวนแข่งขันกันดุเดือดนะครับ แล้วก็มันมีเรื่องปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาแทรก
นอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องตอนนี้มันมีเรื่องปัญหาผลกระทบจากน้ำท่วมเข้ามาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่รอให้รัฐบาลใหม่กำลังพิสูจน์ผลงานกันอยู่แล้วคำถามจากประชาชนคือนโยบายหลังจากนี้ถ้ามีรัฐบาลใหม่นโยบายที่ควรจะทำอย่างเร่งด่วนมีอะไรบ้างแล้ววันนี้คุณอรัชพรได้มีการไปพูดคุยกับคุณพิธาลิ้มเจ

ในขณะเดียวกันถ้าผลการเลือกตั้งกลับมา เป็นแบบเดิม แล้วก็ยังอยู่ในรัฐธรรมนูญเดิมผมคิดว่าประเทศไทยถอยหลังแน่นอน ประเทศไทยอยู่ในช่วงที่อยู่เรียกว่าขาดดุลสองเด้งนะขาดดุลทั้งการค้าระหว่างประเทศ แล้วก็ขาดดุลทั้งการตั้งงบประมาณไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหามากพอสมควรเพราะฉะนั้นนักการเมืองคนใหม่ที่เข้ามานายกคนใหม่ที่

สำรวจเนี่ยเหลืออยู่ สิบสี่ วันนะอันนี้มันก็แก้ปัญหาในระยะสั้น
ก็จะได้เลขหวยตามมาที่ใบเสร็จนะ
สามารถเอาเนี่ยมามาลุ้นชิงโชคจูงใจให้คนไปใช้มากขึ้น
แต่ในขณะเดียวกันรัฐจะได้ตัวเลขเข้าระบบของรัฐมากขึ้น

แต่ต้องยืนยันว่าไม่ได้ต้องการที่จะเอามาเก็บภาษีร้อนอย่างแต่อย่างใดนะครับ

ท่องเที่ยวกำลังจะกลับมาต้องน้ำขึ้นต้องรีบตัก

ผมเสนอคูปองเที่ยวเมืองรองนะ
รัฐบาลเนี่ยบอกว่าต้องเมืองรองต้องดีต้องอย่างนั้นต้องมีการเดินทางให้มากขึ้น
เพราะไม่งั้นเนี่ยธุรกิจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ ห้า จังหวัดครับ
กรุงเทพ พัทยาภูเก็ตกระบี่เชียงใหม่

ของนักท่องเที่ยวเวลามาเมืองไทยไปอยู่แค่ห้าเมืองนี้

เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องจูงใจนะครับผ่านคูปอง
ให้เกิดการเที่ยวเมืองรองให้มากขึ้น
นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งของคุณพิธาเท่านั้น

ก็สามารถไปร่วมรับฟังกันได้สดพร้อมกัน
งานนี้มีขึ้นในวันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไปครับ
ห้ามพลาดกับงานนี้งานใหญ่ประจำปีของไทยรัฐกรุ๊ปไทยรัฐฟอรัม สองพัน
ฟื้นฝันสังคมต้องตื่นเศรษฐกิจต้องฟื้นเพื่อการเมืองในฝันครับ